แล้วก็มาถึงวินาทีที่จะตัดสินชีวิตและลมหายใจของครอบครัวป้าแป๋วจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับกับการตอบคำถามไปเมื่อช่วงที่แล้วนะฮะว่าจะสามารถฝ่าวิกฤตไปได้ไหมจะได้เงินทุนไปต่อลมหายใจสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับเฉลยที่อยู่ในมือผมนี่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดในวันนี้สี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
พักหลังนี้นะฮะ เกือบล้านเกือบล้านกันเยอะมาก
ขอให้ครอบครัวของป้าแป๋วนะฮะโชคดีในวันนี้นะครับ
มาดูเฉลยกันเลยดีกว่านะฮะ พร้อมไหมฮะที่จะฟังเฉลย
พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วผมขอเลือกเฉลย ข้อแรกจากเรื่อง ผลไม้ครับ
เรื่องแรกนี้นะครับผลไม้คำถามคือ
ภาพใดต่อไปนี้คือมะม่วงสุก

อุ้ยอ้ายเลือกตอบตัวเลือกที่๓

นี่คือข้อแรกนะครับที่ครอบครัวของ ป้าแป๋วนะฮะจากฉะเชิงเซาตอบโด

ผลไม้ถูกหนึ่งข้อแล้วนะครับ

ข้อแรกทำได้แล้วนะฮะด้วยฝีมือของลุงอุ้ยอ้ายสุดหล่อของเรา หนึ่งข้อผ่านไป
เอาละครับผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปเลยนะฮะจากเรื่อง วัดลำต้อยติ่งครับ
คำถามมีอยู่ว่า ภาพใด คือลายประตูรั้วโบสถ์วัดลำต้อยติ่งที่ถูกต้อง

แป๋วเลือกตอบตัวเลือกที่สามภาพที่สามซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกครับ
ภาพที่สามนะฮะก็คือลายประตูรั้วโบสถ์ของวัดลำต้อยติ่ง
นะฮะ ส่วนภาพที่สามไม่มีกลีบซ้อนทั้งกลีบชั้นนอกชั้นในภาพที่
หนึ่งนะครับมีกลีบซ้อนด้านใน ภาพที่สองมีเส้นกลางกลีบทั้งสี่ด้าน
ภาพที่สี่มีกลีบซ้อนด้านนอกครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครอบครัวป้าแป๋วจาก
ฉะเชิงเซาครับสองข้อได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ผมเลือกเฉลยต่อเลยนะครับ ลุ้นกันต่อเลยนะฮะ จากเรื่องผักครับ
เรื่องผักนี่ใครเป็นคนตอบครับ
ป้าเสงี่ยมนะครับและโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือแยกผักให้ถูกประเภท
ภายในเวลา สองนาทีครึ่งซึ่งผักถูกการแยกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่เวลาจะอยู่ในที่เรากำหนดหรือไม่นะฮะ ถ้าอยู่ภายในสองนาทีครึ่ง
นั่นหมายความว่าครอบครัวนี้ทำภารกิจสำเร็จนะครับได้เงินแสนแล้วนะครับ
มาลุ้นกันว่าทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้ได้
ได้
แล้วพอแล้ว

แล้วตอนนี้ที่ป้าทำได้เนี่ยก็คือเงินหนึ่งแสนบาทนะครับ
ครอบครัวของป้าแป๋วได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งแสนบาท

จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับเรื่องสุดท้ายในวันนี้ครับ

จังหวัดฉะเชิงเซาครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
จังหวัดฉะเชิงเทรามีอาณาเขตติดกับจังหวัดต่างๆรวมกี่จังหวัด

ตุ่มเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าจังหวัด
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูก

จริงแล้วจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคตะวันออกของประเทศไทย
มีอนาเขตติดต่อกับกรุงเทพมหานคร

จังหวัดจันทบุรี จังหวัดชนบุรี
และจังหวัดสมุทรปราการ
รวมกันทั้งหมดแปดจังหวัดครับ

ในวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ
สำหรับครอบครัวของป้าแป๋วจากจังหวัดฉะเชิงเซาในวันนี้

รับทุนไปต่อชีวิตในวันนี้ไม่น้อยเลยครับ

ได้เอาไปต่อเติมบ้าน

ไว้ ค่ารื้อบ้านค่าจ้างปลูกบ้าน เออจ้างปลูกบ้านอะไรนี่แหละ

คืนที่ให้กับเจ้าของนะครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
เราก็มาปลูกอาศัยแล้วก็ไม่ใช่ที่ของเรา ก็ต้องตามทำไปตามกฎกติกานะครับ
แต่สิ่งหนึ่งเลยเนี่ยนอกจากเงินรางวัลที่ได้จากทางรายการไปแล้วเนี่ยนะครับ
ผมยังชื่นใจในครอบครัวของป้าแป๋วแล้วก็อีกหลายครอบครัวนะครับ
ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะในการต่อชีวิตก็คือโอกาสนะครับ
ที่ป้าถนอมแล้วก็ป้าแป๋วได้ฝึกฝนให้โอกาสกับพี่เสงี่ยมพี่สง่า
รวมทั้งญาติพี่น้องนะครับที่มีความบกพร่องทางด้านสมอง นะคะ
ก็คือเป็นโรคออทิสติกแต่ฝึกฝนน้องให้น้องมีอาชีพทำมาหากินกัน
จนถ้าเกิดว่าวันหนึ่งวันใดที่เขาได้ใช้ชีวิตตามลำพังอยู่เขาก็ยังเลี้ยงตัวเองได้นะครับ
ก็คือการหยิบยื่นให้เหมือนกับในหลวงราชการที่เก้าของเรา
ที่ท่านบอกครับว่าให้เบ็ดตกปลาเพื่อที่คุณจะได้ไปตกปลาได้
แต่ถ้ายื่นปลาให้เลยเป็นตัวตัว อีกหน่อยไม่มีใครมายื่นให้เรา
เราก็จะหากินกันอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นต่ออาชีพให้
คุณผู้ชมครับเอาบ้านนี้นะฮะเป็นกำลังใจสำหรับหลายคนที่หมดกำลังและท้อแท้
แล้วก็สิ้นหวังแล้วที่เรายังมีแขนขามือที่ดีสติปัญญาที่ดี
ต่อสู้กับชีวิตนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้
เราอาจจะไม่ได้ช่วยทุกครอบครัวให้หมดหนี้หมดสินหรือว่า ช่วยให้ครอบครัวของทุกครอบครัวเนี่ยได้เงินล้านกลับไป
แต่อย่างน้อยนะฮะหลายครอบครัวที่มาบนเวทีแห่งนี้คือญาติของเราคือครอบครัวของเรา
ที่เราพร้อมจะหยิบยื่นแล้วก็มาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่นะครับ
ฝากคุณผู้ชมทางบ้านไว้ด้วยนะครับให้ช่วยเหลือครอบครัวของป้าแป๋วจากฉะเชิงเซาด้วยอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากครับ ถ้าคุณมีวิกฤต
ที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เพียงส่งเรื่องราวของคุณมาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิตพบกับผมและโจทย์สี่ข้อ
ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์
และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีเวลาทุ่มสิบห้านาทีนะครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิตวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดี
ครับ
เป็นเป็นคนรับซื้อขวดเหรอฮะ ลุงไปขายที่ได้ตังค์เยอะไหม เยอะ เยอะเหรอ ลุงกับป้าเงี่ยมใครได้เยอะกว่ากัน
เออบอกเขาไปสิว่าใครได้เยอะกว่ากัน